คดีทำร้ายร่างกายลูกชายในพลที่มาลินสกายนะคะ
ทางศาลจังหวัดเชียงใหม่ได้อนุญาตให้ประกันตัว
บอลกฤษณะและพวกรวมสี่คน
เพราะว่าได้มีหลักทรัพย์ไปประกันตัว คนละ สองแสน บาท ค่ะ
แต่ว่ามาลินสกายตอนนี้เนี่ยมีคำสั่งรื้อ
เพราะว่ามีการต่อเติมแบบไม่ถูกต้อง
แล้วก็มีป้ายประกาศเลยว่าห้ามเปิดให้บริการตอนนี้

แล้วก็มาปรับเปลี่ยนให้เป็นลักษณะของโรงแรมนะคะ
เทศบาลตำบลช้างเผือกมีหนังสือลงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
ประกาศคำสั่งห้ามใช้อาคาร
ยินยอมให้บุคคลใดใช้อาคาร
ที่อาจเป็นพยันตรายตามมาตรา สี่สิบ วรรคหนึ่ง
หรือตามมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง
และคำสั่งให้รื้อถอนอาคารตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง
ปิดประกาศไว้ที่ร้านมาลินสกายค่ะ

คือบริษัทขอนแก่นโปรฟิเทียจำกัด
ซึ่งได้รับอนุญาตให้ทำการดัดแปลงอาคาร
ลงวันที่ สาม กันยายน สอง
เพื่อใช้เป็นอาคารพาณิชย์คอนกรีตเสริมเหล็กสี่ชั้นหนึ่งหลัง
มีนายสุรเสนพุทธิวณิชเป็นผู้ควบคุมงาน
แต่กลับมีการกระทำที่ผิดจากแผนผังบริเวณแบบแปลน
และรายการประกอบแบบแปลนที่ได้รับใบอนุญาต
การกระทำนั้นไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้องตามกฎกระทรวง

ในส่วนที่ต่อเติมเป็นโครงสร้างเหล็ก
ตั้งแต่ชั้นดาดฟ้าชั้นที่ ห้า ร้านอาหารมาลินสกาย
คือต้องให้เสร็จภายใน สามสิบ วันค่ะ
ก็ได้ปิดคำสั่งรื้อถอนส่วนต่อเติม

แล้วก็มีประกาศห้ามเปิดกิจการโรงแรม
เนื่องจากยังไม่ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการ
นางสาวพานุมาตรอุดมขันติกุลเลขาส่วนตัว
โครงการตลาดมาลินพลาซ่าก็บอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเจ้าของโครงการทราบเรื่องนี้แล้ว

ทางโครงการกำลังให้เจ้าของเดิม

แล้วก็จะเข้าไปรื้อโครงเหล็กออก
กำลังหารือกันว่าจะเข้าไปดำเนินการ
หรือถอนสิ่งปลูกสร้างที่ต่อเติมขึ้นมาใหม่

เทศบาลช้างเผือกมาตรวจสอบต่อไป
คุณผู้ชมคะ นายกฤษณะอมิตรศูนย์หรือบอล
อายุ สามสิบหก ปีพร้อมพวกอีก สาม คน
ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่
ฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัส

คุมตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดเชียงใหม่ฝากขังผลัดแรก
พร้อมยื่นคำร้องขอคัดค้านการประกันตัว

เนื่องจากว่ายังต้องสอบปากคำพยานแวดล้อมอีกหลายปาก
ขณะที่นางสาวสาวิกาณตะกัวทุ่ง
ซึ่งเป็นแม่ของนายบอลกฤษณะเนี่ยนะคะพร้อมทั้งทนายความด้วย
ก็ได้นำหลักทรัพย์ทำเรื่องขอประกันทั้งสี่คน

ขึ้นไปสักถามในประเด็นที่เกี่ยวข้อง
หลังจากนั้นศาลท่านก็พิเคราะห์แล้วเห็นว่า
ให้ประกันตัวทั้งสี่คนได้ค่ะ
แต่มีเงื่อนไขก็คือห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
และให้ปฏิบัติตามระเบียบการประกันตัวชั่วคราวอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ